เขาพากันลงทะเลไปตักแมงกระพรุนลอดช่อง

เอาดีคุณ
ฤดูกาลลอดช่องน้ำกะทิไหมคะ

แมงกระพุนลอดช่องเนี่ยหมายถึงว่าเป็นแมงกระพุนชนิดหนึ่ง
ที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยค่ะชาวบ้านตาหนึกอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเนี่ยพากันไปเลย
บอกช่วงนี้ขอพักงานประจำไว้ก่อน ตอนนี้ขอลงทะเลไปตักแมงกะพรุนลอดช่องมาสร้างรายได้ก่อนดีกว่า
เพราะตอนนี้นะมันลอยเข้าชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง

เออนี่โกยมา แสดงว่ามันเยอะมากเลยนะ

แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกตอนนี้นะพักก่อน

เพราะตอนนี้โอ้โหมันเป็นฤดูการของมัน

ที่เห็นนี่คือทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเขาจะเอาไปล้างทำความสะอาดอีกทีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่านี่เป็นกระบวนการเห็นไหมไปช้อนขึ้นมาแบบใสหยุ่นเหมือนวุ้นเหมือนกันนะ นะ ดูดิ
เขาก็นำเรือออกทะเลไปตักแมงกระพุนแบบนี้ทุกวี่ทุกวันสามารถสร้างรายได้ได้ดีเพราะว่าเขาขายเป็นตัวตัวนะ
ตัวละสี่บาทนำเอามาดองไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
จากนั้นจะมีพ่อค้าชาวมหาชัย
มารับซื้อไปในราคาถังละสี่ร้อยบาท
เขาก็ทำทำแพ็คใส่ถังดำแบบนี้ค่ะ
แล้วก็แพ็กใส่ถุงพลาสติกให้เรียบร้อยนะ
นำกระพุนลงไปให้เต็มถังเลย

แล้วก็ขายกันไปแบบนี้
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวบอกว่าหนึ่งปีนี่นะจะมีระยะเวลาเพียงสั้นเท่านั้น

ที่จะสามารถตักเอามาขายได้

ทางเจ้าของบ่อแมงกระพุนก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาสั้นที่จะได้กรอบโกยเงินทอง
เป็นช่วงฤดูการตามสภาพของมัน
แล้วก็โอ้โหแมงกระพุนเนี่ยในเมนูก๋วยเตี๋ยว

ใช่ ส่วนใหญ่ไปใส่ในเย็นตะโฟ

เออกรุบกรับแบบนั้นใส่งาอืม

ช่วงฤดูฝนนี่แหละฤดูมรสุมนี่แหละ
ฤดูที่แมงกระพุนเยอะเขาถึงบอกตอนเด็กสมัยก่อน
อย่าไปเล่นน้ำทะเลช่วงหน้าฝนนะ

ก็เป็นช่วงกรอบโกยของเขาไปนะคะ